นิมนต์หลวงพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าวันที่เกิดเหตุวันแรกเลยวันที่ว่าถูกดูดเงินไปวันนั้นวันที่เท่าไหร่ครับหลวงพ่อครับ
อันนี้จำวันที่จำวันที่ไม่ได้แล้วนะ

ช่วง กรกฎาไหมใช่ไหม

สิงหาที่ผ่านมานะครับ

มันก็จะมีพวก มิจฉาชีพอะนะที่หลอกทางโทรศัพท์เนี่ย
อัตมาเองเนี่ยก็เจอมาทุกรูปแบบ
นะแม้แต่ทุกวันเนี่ยก็จะเฉลี่ย
แล้วเดือนละครั้งที่เขาจะโทรมาหลอกนะครับ
มาจากกรมธนาลักษณ์บ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็โดนมาตลอดแต่ว่าเราไม่เชื่อ
คือนอกจากว่าจะเคยเห็นข่าวได้ยินข่าวแล้วเนี่ย
โทรมาหาหลวงพ่อเองเนี่ย
อันนี้ก็เคยเคยเจอแต่ไม่เคยเชื่ออยู่แล้ว

ใช่เขาดูข่าวอะไรเขาก็เตือนกันอยู่ตลอด

แต่ทีนี้ปรากฏว่าพอเราก็ทำตามระเบียบนะ
พอได้รับอนุมัติให้เป็นวัดแล้วเนี่ย
เราก็เอาเอาโฉนดที่ดินซึ่งเป็นชื่อของอาตมาเองอะนะครับ
เราก็เอารวบรวมเอาไปเพื่อที่จะโอนให้เป็นชื่อของวัด
เพื่อเราเราเองก็จะได้หมดภาระแล้วก็ถูกต้องตามระเบียบด้วย ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าพอ วันนั้นก็ไปทำอยู่ที่ที่ดินเกือบทั้งวัน
พอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ที่ดินก็บอกว่า ก็ทำได้เท่านี้
ให้พระอาจารย์เนี่ยกลับไปก่อน
ถ้ามีความคืบหน้าแล้วจะโทรแจ้ง

ท่านผู้ชมครับผมผมเล่านิดหนึ่งก่อนแล้วกันให้ข้อมูลกันนะครับ
ก็คือทาง วัด วัดป่ามั่นเจริญบัวธรรมใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
ที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ตั้งให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาเรียบร้อยนะครับ
ทีนี้ช่วงระหว่างที่เป็นวัดอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนี่ย
หลวงพ่อนะครับก็คือพระเอกฉลวยยานโสพโนปัจจุบันท่านอายุห้าสิบเก้าใช่ไหมหลวงพ่อ

ท่านบวชมากี่พรรษาฮะ อ่ายี่สิบ ยี่สิบเจ็ด

นี่ก็สายวัดเหมือนกันนะทนายรณรงค์ไปถือศิลป์บ่อยนะครับ
ทีนี้ที่ดินของวัดสามไร่กว่าใช่ไหมครับ

ที่หลวงพ่อได้ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้เนี่ย

พอเป็นวัดเรียบร้อยสำนักพุทธให้แต่งตั้งเป็นวัดเรียบร้อยเนี่ย
หลวงพ่อก็ ต้องการโอนจากชื่อของตัวเองเนี่ยให้เป็นชื่อของวัดเลย ครับ
ระหว่างนี้ก็เลยทำเรื่องอยู่ที่สำนักงานที่ดิน
วันนั้นหลวงพ่อก็ไปเรียบร้อยเสร็จเขาก็บอกอ่าเดี๋ยวรอเรื่อง
ต้องดำเนินการต่อ ให้หลวงพ่อรอต่อ ก็กลับมาที่วัด

แล้ววันนั้นวันที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ
คือก็ตรงนี้แหละพอแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาก็บอกว่า
คือเขาก็ทีแรกเขาโทรมาถามว่า ได้รับหนังสือแจ้งจากเขาก็บอกว่าเขาโทรมาจากบางบัวทอง
สำนักงานที่ดินบางบัวทองเขาบอกว่าได้รับหนังสือแจ้งหรือยัง
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับผู้หญิงผู้หญิงอ่าเราก็ถามว่าหนังสืออะไร
เขาก็บอกว่าเป็นหนังสือที่ให้ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนี่ย
ตอนเขาโทรมาเขาเรียกชื่อเลยไหมฮะเรียกชื่อเลยเป็นเป็นเบอร์โทรมือถือของหลวงพ่อใช่
เรียกชื่อถูกต้องเลย ก็ถามว่าใช่ใช่พระเอกฉลวยไหมอะไรเงี้ยนะ ชื่อถูกเป๊ะ เรียกเขา อ๋อชื่อถูกเป๊ะเลย พระด้วย
รู้เลยแล้วก็ถามว่าหนังสือเนี่ยส่งมาที่บ้านเลขที่เท่านี้นะหนึ่งร้อยทับสิบเก้า
นะเอาก็ตรงอีกก็คือเป็นเลขที่วัด ที่ที่อยู่ที่วัดเลย ที่อยู่ตรงนั้นเลย
ถามว่าได้รับหนังสือหรือยัง ใช่ได้รับหนังสือหรือยังเราก็บอกว่าพอดีวันนั้นเนี่ย
อาตมาก็พาพระไปบวชที่วัดเขมา ครับ ที่วัดเขมาภิรตารามอะนะทีนี้อยู่ในโบสถ์อยู่
ก็เลยบอกวันนี้ไม่ว่างนะเนี่ยกำลังบวชพระกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็เลยเขาเลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเขาโทรมาใหม่ แสดงว่าโทรมากลางวัน
ใช่โทรมากลางวัน เอ่อก็ประมาณบ่ายบ่ายสอง ประมาณช่วงกี่โมงฮะ
ยังช่วงเวลาทำงาน อ่าช่วง ช่วงเวลาราชการ อยู่ ครับ เวลา ราชการ ใช่ช่วงเวลา ราชการ
พอเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยใช่ไหมก็ต้องเวลาราชการบอกเดี๋ยวโทรมาใหม่
เดี๋ยวโทรมาใหม่ เราก็บอกเขาเราก็บอกว่าเขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวจะโทรมาใหม่ก็แล้วกัน
เขาก็วางแล้วก็วางไปครับเอ่อพอปรากฏว่าพอวันจันทร์ก็โทรมาใหม่ทีเนี้ย
ทีนี้ก็โทรมาแล้วบอกเรื่องที่ดินที่ติดต่อมาวันนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทีนี้เขาบอกว่า เราสะดวกที่จะไปติดต่อที่บางบัวทองไหมอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราเองก็ยอมรับนะว่า
เราไปติดต่อเรื่องที่ดินทีไรมันตั้งแต่เช้าจดเย็นทุกครั้งไป
เนี่ยเก้าโฉนดนี่ก็ไปติดอยู่นั่นทั้งวันเราก็ไม่อยากไป
เพราะมันต้องโอนทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลง ใช่
ถึงเราไปคนละวันเนี่ยแปลงหนึ่งอาจจะไปวันหนึ่ง
แต่ว่ามันก็ใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นแทบทุกครั้ง
เราก็เลยไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะครับ
ถ้าจะให้ไปติดต่อที่ที่ดินทีนี้เขาก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่สะดวกเนี่ยทำทางแอปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
เราเชื่อไปแล้ว วันที่โทรมาวันจันทร์

คุยกับผมก่อนนี่คือตกลงอ่าวันที่โทรมาเนี่ย
วันแรกเลยเนี่ยคือทางโทรศัพท์ ใช่
ทิ้งไปมันมันทิ้งเสาร์อาทิตย์เหรอฮะ
ใช่ทิ้งเสาร์อาทิตย์ ทำให้เหมือนกับวันวันศุกร์เนี่ยครั้งแรก
เขาเอาแต่ราชการ ถ้าโทรมาเสาร์อาทิตย์เนี่ย

มันรอโทรมาวันจันทร์ ใช่
ครั้งเนี้ยที่ว่าจะให้กดลิงก์เนี่ยอันนี้คือโทรหรือว่าเปลี่ยนเป็นไลน์
โทรโทรก่อน พอโทรเสร็จปุ๊บว่าจำได้ไหมที่ว่าเรื่องที่ดินอะไรอย่างนี้นะ
เราก็อ๋ออ๋อจำได้ครับอ่าถ้างั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะทำอย่างนี้อย่างนี้
แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวให้คุยกับน้องแล้วกันก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วนะทีนี้
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ท่านอาจารย์นั่นเป็นคุยกันทางไอ้นี่ดีกว่า
ทางแอปเอ้ยทางไลน์ จากเบอร์จากเบอร์โทรขอเปลี่ยนเป็นไลน์แล้ว
ให้ให้ให้เปลี่ยนเป็น add ไลน์เขาพอ add ไลน์ปุ๊บก็ขึ้นที่ดินเหมือนกัน
เราก็เลยเชื่อไปที่จริงอันนี้มันแต่งกันได้ พอกด add ปุ๊บ โปรฟงโปรไฟล์หน้าอะไรมันขึ้นมาเป็นเลย
เป็นที่ดินเลยเป็นรูปเทพอะไรของเขา แล้วขึ้นขึ้นสำนักงานที่ดิน
สำนักงานที่ดินเลย ส่วนกลางเลย ของของกลางของส่วนกลาง ส่วนกลางนะ
ไม่ได้เป็นสาขาไหนเป็นส่วนกลางเลยใช่อ่าตรงนี้เขาเขาบอกว่าเขาเนี่ย
จากส่วนกลางแล้ว อ่า เอ่อเขาก็ไม่ได้พูดถึงบางบัวทองอะไร
เขาบอกว่าเขาโทรจากส่วนกลางแล้วอืมอ่าทีนี้ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าอ่า
ให้ให้โหลดแอปเลย โหลดแอปแล้วก็คือมันเชื่อไปแล้วไง เอ่อ
คือเขาบอกอะไรอะไรมันถูกไปหมดใช่ไหมล่ะเราก็เชื่อ จากในโรง
พ่อโหลดแอปจากไหน โหลดแอปนี่เอ่อเขาให้ search นะ search ในไหน
แลนด์สมาร์ทหรือสมาร์ทแลนด์อะไรจำไม่ได้ ท่านผู้ชมอย่าไปกดนะไม่ต้องไปลองนะ
อันนี้คือของเก๊ แต่นี่คือ ของเก๊ อ่า ไม่ต้องไปลองนะคือคือหลวงตอนที่คุยไลน์เนี่ย
พ่อที่เขาบอกที่หลวงพ่อบอกเชื่อเนี่ยคือ เขาบอกถูกหมด
คือพวกอะไรฮะโฉนดที่ดิน พวกเอ่อเรื่องที่ดิน บ้านเลขที่ชื่อเรา เรื่อง
แล้วก็ เลขที่โฉนดก็บอก บอก เลขที่โฉนดบอก บอกถูกหมดเลย
เลขที่โฉนดด้วย เลขที่โฉนดยังรู้อะเราก็บอกโอ้ยเราก็อีกอย่างนึงเราคิดว่าถ้าลอง
เราไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเราจะช้าไปใหญ่ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี